สำหรับกรณีคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจก็หลังจากที่โดนคดีความไปใช่ไหมคะ
ก็เริ่มมีการออกมาให้สัมภาษณ์มีการพูดคุยกันและมีการออกมาตั้งประเด็นว่า
มันมีการเบี่ยงเบนปัญหาการเลือกตั้งหรือเปล่า
เหมือนพุ่งเป้ามาที่เขาเพื่อเบนความสนใจมาหรือเปล่า
ฝ่ายนายกเองก็มีคำชี้แจงออกมาเหมือนกันนะคะว่า
เรื่องคดีความต่างนานาที่ว่าโดนเล่นย้อนหลังบ้างอะไรบ้าง
นายกไม่เกี่ยวข้องไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
แล้วก็ไม่ได้สั่งการไม่ได้มีใบสั่งอะไรทั้งนั้น
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีเน้นย้ำนะคะกับข้าราชการ
ถึงการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองในงานมอบรางวัลให้กับหน่วยงาน
ที่ได้รับรางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศ
ในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลังนะคะว่า
ขอให้สร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาสร้างความสงบสุข
ให้เรียบร้อยให้ได้เช่นเดียวกับที่ตัวนายกเองมั่นใจ
ว่าจะทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตว์สุจริตเอาใจใส่
และย้ำด้วยว่าสิ่งที่ทำนั้นสืบทอดการทำงาน
แต่ไม่ใช่สืบทอดอำนาจค่ะ
ไวหมดแล้วมันเนี่ย แล้วกำลังดีอยู่เรียบร้อยอยู่ก็จะให้มัน
ดีขึ้นไปอีกนะผมก็ขอพูดอีกครั้งในการสืบทอดของผมไม่ใช่ไม่ใช่ นี่คือการเปลี่ยน
แต่ที่ต้องการกันก็มีการเลือกตั้งก็ว่ากันไปแล้วผมไม่ได้เกี่ยวข้อง ผมไม่
สั่งได้ที่ไหนล่ะใช่ไหมเมื่อเลือกตั้งกันมามันคนเลือกแล้ว
จบตรงนั้นแล้วก็ไปสู้ไปไปแก้

รอถามผมเรื่องนี้เรื่องโน้นเรื่องฟ้องเรื่องฟ้องไม่เกี่ยวกับผม ถ้าผมถูกฟ้องอะไรผมก็จะตอบ
ไม่เกี่ยวกับผมนะยังไม่เกี่ยวสักอันเลย โอเคไหมมีใครถามเลย ถามข้าราชการดีกว่า แล้วสื่อไม่ต้องรอถามผมผมไม่ตอบ
งานมอบรางวัลนี้กระทรวงกลาโหมได้รางวัลด้วยนะคะ
เอาล่ะทีนี้มีรายงานว่าในที่ประชุมหน่วยขึ้นตรงกองทัพบก

ผู้บัญชาการทหารบกได้พูดถึง

ประเด็นเรื่องซ้ายจัดดัจจริตอะไรเหล่านี้

เปิดออกไปปุ๊บมีการล่ารายชื่อถอดถอนพบทบอีกเหมือนกัน
นี่ไงคุณดูท่านพูดปล่อยเข้าไป
ผมโดนมาเยอะแล้วผมไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่นักเลือกตั้ง
ที่จะต้องมาล่ารายชื่อถอดถอนผม
ชัดเจนนะเป็นคนชัดเจนเสมอต้นเสมอปลายจริง
ส่วนพันเอกวินไทยสุวารีโคศกองทัพบกก็บอกนะคะว่า
เรื่องการล่ารายชื่อถอดถอนขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นล่ารายชื่อกรกต.
ถอดถอนกรกตก่อนดีถอดถอนพบทบก่อนดี
มันเป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ในแง่ของความรู้สึกมากกว่า
ไม่ได้เหนือความคาดหมายที่ประเมินไว้หรอกแล้วก็ไม่ใช่สิ่งใหม่ด้วย
มันก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้ว
อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจและดูที่เจตนาก่อน
ว่าสิ่งที่พลเอกอภิรัตน์พูดเนี่ยต้องการสื่อถึงอะไรกันแน่
ต้องการอยากให้ลดการใช้วาธกรรมที่จะตอบโต้กันไปมา
ส่วนที่คอสชแจ้งข้อกล่าวหานายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
กรณีช่วยเหลือนายรังสิมันโรมที่ปิดล้อมสถานีตำรวจปฐุมวัน
ก็ยืนยันด้วยว่าไม่ใช่เป็นการตัดแต้ม
ไม่ใช่เป็นการเตะตัดขาพักอนาคตใหม่
ก็ทำไปตามกฎหมายเพราะว่ามันเป็นคดีค้างอยู่
ที่มันยังทำไม่เสร็จก็ต้องทำให้เสร็จ
เช่นเดียวกันกับพันเอกหญิงสิริจันงาทองรองโฆษกองทัพบก
ก็บอกว่าอยากให้ทุกคนใช้สติและลองถอยออกมาสักก้าวหนึ่ง
แล้วมองภาพกว้างเพราะว่าสิ่งที่ทำกันอยู่ตอนนี้เนี่ย
มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับสาธารณะ
ไปฟังฝั่งคุณธนทรกันหน่อยลงพื้นที่นะคะ
เสียงที่สนับสนุนพักอนาคตใหม่
ย้ำด้วยนะคะว่ารับนายรังสิมันขึ้นรถจริง

ก็เลยรับขึ้นมาเฉยนะคะ

ที่ตัวเขาพร้อมกับนายปิยบุตรเลขาธิการพัก
ถูกโยงไปเรื่องสถาบันก็ดีเรื่องนายทักษิณชินวัฒน์ก็ดี
เบี่ยงเบนประเด็นอะไรหรือเปล่า

ความพยายามที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของสังคม
ออกจากเรื่องความผิดปกติของการเลือกตั้ง
ออกจากความกดดันที่มีกับกรกต.

ความพยายามที่จะต้องการ ทำลายพรรคอนาคตใหม่ในรูปแบบใดรูปแบบแบบหนึ่ง
เนื่องจากความกลัวนะครับการเติบโตขึ้นของพลัง
ของคนที่ต่อต้านการสืบทอดอำนาจของเผด็จการนะครับ
คนนี้ก็ให้สัมภาษณ์ชัดเจนตลอดอีกเหมือนกัน
เอาไปดูเรื่องของการเกณฑ์ทหารกันหน่อย

เนติวิทย์โชธพัฒน์ภัยศาลนิสิตคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เขาปรากฏตัวเมื่อไหร่ก็ต้องมีเรื่องให้เราได้มาเล่าข่าวกันทุกวันนะคะ
เขาไปยื่นเอกสารผ่อนผันการเกณฑ์ทหาร

ว่าทำไมจะต้องมีการบังคับกันอะไรแบบนั้น

ระบุข้อความว่านายสั่งมา
ก็คือแสดงจุดยืนแหละคัดค้านเรื่องการเกณฑ์ทหาร

ว่าเขาเห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันไม่โปร่งใส
เห็นว่าคำพูดของผู้บัญชาการทหารบกที่ผ่านมา
สะท้อนว่ากำลังมองคนที่คิดต่างว่าไม่ใช่คนไทยเหมือนกัน

เมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดนายชัยชิดชอบ
อดีตประธานรัฐสภาในวัยเก้าสิบเอ็ดปีค่ะ
ท่านก็จัดงานที่บ้านนะที่บ้านศิลาชัยจังหวัดบุรีรำ
มีนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยร่วมอวยพรด้วย
ปรากฏตัวเมื่อไหร่ก็มีแต่คนอยากจะทวงถามแหละว่า
ท่าทีเป็นยังไงอะไรแบบไหนบ้าง
ความชัดเจนในการเข้าร่วมจัดรัฐบาลล่ะตกลงจะไปทางไหน
คือนายอนุทินไปร่วมงานแต่งงานของบุตรชาย
ลูกชายนายวิศนุเครืองามใช่ไหมคะรองนายกรัฐมนตรี

ไม่ได้ไปเจอกับพลเอกประยุทธ์คนในงานตั้งเยอะแยะ
ก็เอาของขวัญไปมอบให้แล้วก็ดื่มน้ำสองสามแก้วเท่านั้นแหละ
แล้วก็ออกมาก็ไปตามมารยาทถูกไหม
ไปงานแต่งงานลูกของคุณวิศนุ
แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้นะมันต้องใจเย็น
บอกทุกคนว่าให้ใจเย็น
มันยังมีขั้นตอนการดำเนินการอีกเยอะแยะอีกหลายขั้นตอน
แถมตอนนี้กำลังเข้าสู่โหมด
งานพระราชพิธีสำคัญด้วยเพราะฉะนั้น รอไปจ้ะใจเย็นๆ

เดี๋ยวหลังสงกรานทุกอย่างก็น่าจะเริ่มเริ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับ